ข้นกว่าน้ำยังไงมันก็ตัดไม่ขาดนะคะสำหรับความรักของคนในครอบครัว

เกิดเรื่องเกิดราวมากันเป็นอาทิตย์
หลายอาทิตย์เลยล่ะสำหรับกระแสที่เธอท้องจนคลอดตอนนี้นะท้ายที่สุด
ครอบครัวก็เหมือนจะกลับมาเดินหน้ากันต่ออีกครั้ง

ที่มีเรื่องดราม่าอยู่นานสองนานทุกอย่างตอนนี้ดูเหมือนจะค่อยเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
คุณแม่ของคุณแจซอนมีโอกาสเจอหน้าหลานชายและชื่อน่ารักด้วยน้องเทคออฟ
เพราะว่าคุณพ่อเขาเป็นนักบินใช่ไหม
แล้วก็ได้ปรับความเข้าใจกันกับลูกสาวที่หายหน้าหายตาไปจากบ้านนานเป็นปีเลยนะคุณ
ขณะที่วันนี้เองน้องสาวของคุณแจซอนก็ได้โพสต์ภาพความน่ารักน่าชังของหลานชายตัวน้อย
รวมถึงภาพคู่กับพี่สาวด้วยนะคะ
นี่แหละเป็นภาพสามคนพี่น้องกันคุณนะฮะ
พร้อมกับข้อความบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจรวมไปถึงพี่สาวของเธอด้วย

ขอบคุณพี่ซอนที่เข้าใจความหวังดีของหนูและครอบครัว
คิดถึงมากได้เจอแล้วก็ดีใจมาก
ขอบคุณแฟนคลับพี่สอนทุกท่านที่เข้าใจนะคะ
ขอบคุณพี่สื่อมวลชนที่เป็นสื่อกลางให้พวกเราได้พูดคุยได้ปรับความเข้าใจกัน
สุดท้ายค่ะขอบคุณสังคมโซเชียลที่เปิดให้พื้นที่ครอบครัวเรา

รวมไปถึงน้อมรับฟังความคิดเห็นของทุกท่าน
และขออภัยค่ะว่าครอบครัวของเราทำให้หลายฝ่ายอาจจะไม่สบายใจ
ซึ่งภาพแล้วก็ข้อความเหล่านี้ก็มีเหล่าชาวเน็ตค่ะเข้ามาโพสต์ข้อความ
แสดงความยินดีที่เห็นครอบครัวนี้กลับมามีโอกาสปรับความเข้าใจกัน
แล้วก็ยินดีกับสมาชิกใหม่ของครอบครัวด้วยนั่นเองค่ะ
นี่แหละค่ะบางคนก็บอกว่าความในอย่านำออกความนอกอย่านำเข้า
เรื่องของครอบครัวเนี่ยบางทีคุยกันเองให้เสร็จก่อน
อย่าเพิ่งเอาไปเปิดเผยกับโซเชียลเดี๋ยวนี้มันไว
ยิ่งเป็นดาราด้วยนะคะก็หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงที่จะถูกกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์นั่นเองนะคะ
แต่ว่าเราเห็นภาพครอบครัวเขากลับมาเจอหน้าพร้อมตากันแบบนี้เราก็ยินดีด้วยนะคะ